คุณผู้ชมครับไปดูที่จังหวัดกาลสินไหม

ที่จังหวัดกาลสินเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในช่วงน้ำเยอะแบบนี้
หาปลาในช่วงน้ำท่วมก็เอาไปขายได้ปลาหลายตัวเลยนะฮะ
ช่วงฝนตกแบบนี้ส่งผลให้มีน้ำเติมเต็มตามอ่างเก็บน้ำ

ทำให้ชาวบ้านพากันออกไปจับปลาตามแหล่งน้ำ
แล้วก็นำไปขายให้กับโรงงานผลิตปลาร้าในพื้นที่

ถึงแหล่งเลย ถึงแหล่งเลยนะฮะอยู่ที่บ้านดงสว่าง
ตำบลห้วยโพอำเภอเมืองกรสินนะครับ
โดยเจ้าของโรงงานปลาร้านะครับคุณพี่บุญล้ำปรีเรืองนะฮะ
บอกว่าช่วงนี้ฝนตกลงมาจะหนูเอ้ย
ในพื้นที่ทั้ง สิบแปด อำเภอนะฮะทำให้ปลามีหลากหลายชนิด
ก่อนหน้านี้ช่วงหน้าแรงทำให้ปลาไม่เพียงพอ

แต่ตอนนี้นะครับก็ปลามากขึ้นนะครับ

เพราะว่าครั้งก่อนต้องขนส่งมาจากต่างจังหวัด

ก็จะทำให้ต้นทุนปลาร้าถูกลงนะครับ
ก็ต้องหมักไว้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน

โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านจะนิยมปลาร้าต้มนะ

ทำปลาร้าเพื่อส่งขายในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับ

ดิฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ

ดีหัวใจตกไว้ที่ตะตุ่ม

ไม่ได้เลยนะเนี่ยปลาร้าเนี่ย